แล้วถ้าเกิดข่าวต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงนี่ก็งามหน้าเหมือนกันนะ

พี่อัดบอกว่ามีคนอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่อบต.
แล้วมาขอตังค่าข้าว

ขอตังค่าข้าวก็ประมาณห้าสิบหกสิบละ

ไม่พี่แล้วอย่างพี่ทำกับพวกผมอย่างเงี้ยแล้วพี่ไปทำกับเจ้าอื่นอีกอะ ผมไม่โอเคตรงเนี้ยพี่ผมผมได้ผมไม่ได้อยากได้เงิน

อัดนี้ไม่เกี่ยวกับอัจฉริยะข่าวเมื่อกี้

คำถามแรกคือคนละอัดกัน

ในอบตสรุปใช่จริง ๆ หรือเปล่า นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานเลยนะ ตรงหน้าร้านขายของชำ
แถวคลองสามธัญบุรีค่ะที่คลองหลวงปฐุมธานี
คุณอัดที่ไม่ใช่อัจฉริยะ เจ้าของร้านขายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ครับ
เขายืนคุยกับผู้ชายสามคนผู้ชายสามคนก็อ้างตัวว่า

ทีนี้คุณอัดเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าที่ร้านขายของชำอยู่ติดกับร้านของคุณอัดเนี่ยนะ
โดนผู้ชายสามคนนี้อ้างว่าเป็นข้าราชการแล้วมาขอประเมินเพื่อเก็บภาษีป้าย
หลังจากนั้นเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินป่ะพี่ซิกแซคให้แล้วไง
นี่แหละเสนอว่าจะซิกแซคให้เสียภาษีป้ายน้อยลง
เกิดสมมุติมันมีสักสามป้ายเอาจ่ายป้ายเดียวพอ

แต่ว่าขอเงินค่าข้าวนะคนละพันนะมากันสามคนสามพัน

ตอนนั้นเนี่ยเจ้าของร้านชำไม่อยู่ไงลูกจ้างก็ไม่รู้ไง
ทำไงดีเจ้านายไม่อยู่เขามาขอแบบนี้ก็จ่ายให้ไปสี่สามพันอะ
แล้วพอคุณอัดที่อยู่ร้านข้างรู้เรื่องก็เลยออกมาคุย
ให้ลูกจ้างในร้านชำแอบถ่ายคลิปเอาไว้เลยได้คลิปเสียงด้วย

เจรจาอยู่พักใหญ่แล้วขู่กับสามคน
อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ข้าราชการว่าไงรู้ไหม
เออไม่เป็นไรหน้าร้านมีกล้องวงจรปิดพี่

ใช่แต่พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ย
พี่อาจพี่อาจมันมีความคืบหน้าไหม

ติดต่อมาจะขอตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมข่าวนี้แหละต้องดูต่อว่าผู้ชายทั้งสามคน เป็นข้าราชการอบตจริงหรือเปล่าเออ

ใช่ถ้าเกิดว่าไม่บอกว่ามีกล้องวงจรปิดหน้าร้านบันทึกภาพบันทึกเสียงได้
พันนี้คงไปเป็นค่าข้าวซะอิ่มแล้วนะคะ